หลายท่านกำลังสงสัยและสนใจคือเรื่องของการได้รับเงินชดเชยจากภาครัฐ
เดือนละห้าพันบาทเป็นเวลาสามเดือนว่าเอ๊ะฉันได้หรือเปล่า
คือทุกคนงงว่าตกลงได้ทุกคนไหมต้องเป็นคนแบบไหน
ถ้าฉันไม่มีงานแต่ว่าฉันได้รับผลกระทบหรือยังไง
คนก็สงสัยมาตราสามเก้าได้ไหมมาตราสี่สิบได้ไหม
เป็นพ่อค้าแม่ค้าจะได้หรือเปล่าและวิธีการทำอย่างไร
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะวันเสาร์นี้ยี่สิบแปดมีนาคม
คนที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมดลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันดอทคอม
ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวบัตรประชาชนข้อมูลของในจ้าง
ถ้ามีแล้วก็เรื่องของบัญชีต่างแล้วก็พร้อมเพลย์ก็ใส่เข้าไป
เขาจะตรวจสอบคุณสมบัติถ้าผ่าน
หลังจากนั้นห้าวันจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณไป ห้าพัน บาท
เป็นเวลาสามเดือนสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบ
จากการปิดกิจการต่างปิดสถานบริการ
ทีนี้คุณสมบัติของคนที่ผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์คือหนึ่ง
คุณต้องเป็นแรงงานลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ
อยู่นอกระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบ
และมีคำถามว่าเอ๊ะฉันเนี่ยเป็นแม่ค้า
แต่ปัจจุบันฉันเป็นมาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบ
ฉันทำได้ไหมฉันได้ห้าพันบาทไหม

อธิบายแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทราบว่าต่างกันยังไง
มาตราสามเก้าคือคนที่เคยทำงานประจำมาก่อน
แล้วเคยอยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสามมาก่อน

อันนี้คุณเข้าข่ายได้ ห้าพัน บาท
ส่วนมาตราสี่สิบคือคนที่ไม่เคยทำประกันสังคมมาก่อนทั้งสามเก้า
แต่เป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระคนพิการ
ก็สามารถสมัครแล้วก็ไปอยู่ในการคุ้มครองของมาตราสี่สิบ
อันนี้ถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าคุณมีผลกระทบจากโควิดสิบเก้าจริง
คุณก็เข้าเกณฑ์ในการได้ ห้าพัน บาทเข้าไปเช่นเดียวกัน
รวมทั้งคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วคุณก็อยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบเก้า
แล้วคุณทำงานอยู่และมีผลกระทบจากโควิดสิบเก้าจริง
อันนี้คุณก็อยู่ในเกณฑ์ได้ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกัน
ชัดเจนนะอันนี้ได้นะครับ
ผู้ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นเช่น
ข้าราชการเกษตรกรผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม
กลุ่มที่สามคือต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดสิบเก้าอย่างแท้จริง
คุณยื่นไปเขาต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติก่อน
ว่าคุณมีผลกระทบจริงหรือเปล่าถึงจะจ่ายเงินให้คุณ

ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาตรการช่วยเหลือด้านสินเชื่อ
สำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ต้องเป็นลูกหนี้ชั้นดีที่ไม่มีการค้างชำระเกินเก้าสิบวันนะ
ก็มีผลตั้งแต่งวดชำระหนี้วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะครับ
มาตรการช่วยเหลือด้านสินเชื่ออื่นก็จะแบ่งเป็นลูกหนี้บัตรเครดิต
สินเชื่อเงินสดหมุนเวียนเขาจะลดอัตราผ่อนชำระขั้นต้นให้จากร้อยละสิบเหลือเพียง
สินเชื่อส่วนบุคคล ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
เลื่อนการชำระเงินต้นและดอกออกไปเป็นเวลาสามเดือน
สินเชื่อเช่าซื้อลิสซิ่งต่างผู้ให้บริการเลือกดำเนินการระหว่าง
เลื่อนการชำระเงินต้นและเลื่อนการชำระดอกเบี้ยออกไปเป็นเวลาสามเดือน
หรือชำระโดยการพักชำระหนี้เงินต้นเป็นเวลาหกเดือน
แต่ว่ายังคงจ่ายดอกเบี้ยอยู่ก็เลือกเอานะฮะ
และสุดท้ายสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อธุรกิจ
ให้พักชำระเงินต้นสามเดือนนะฮะแล้วก็จะพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ตามความเหมาะสม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับเกณฑ์แต่ละธนาคาร
ธนาคารก็ให้คุณจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินต้นอะไรแบบนี้
ก็ดูว่าคุณจะเข้าข่ายแล้วก็ต้องการจะใช้มาตรการแบบไหนนะครับ

วันเสาร์นี้ค่ะก็คาดหวังให้รัฐบาลซื้อเซิร์ฟเวอร์ไว้เยอะนะคะ
มันจะได้ไม่ล่มเพราะเชื่อว่าคนแห่ลงทะเบียนกันเยอะแน่นอน
รวมถึงช่วยเหลือกันนะคะใครที่มันมีคนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต
เพื่อนบ้านกันใครเข้าถึงอะไรยังไงช่วยเหลือกันด้วยนะคะ